วันนี้นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

ถามถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบ
กรณีนายถาวรเสนเนียมอดีตสอสอของพักค่ะ

ให้ไปจัดกิจกรรมที่บ้านของนายถาวรเนี่ยค่ะ

ให้ทางรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ตรวจสอบแล้วนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้

ผิดข้อกำหนดของพักประชาธิปัตย์ด้วย
แล้วก็อาจจะทำให้เกี่ยวพันกับเรื่องของ
การส่งสมาชิกพักลงรับสมัครเลือกตั้ง
กรรมการบริหารพักเป็นคนพิจารณาอยู่นะคะ
ทั้งคุณสุเทพทั้งคุณถาวรก็เป็นผู้ใหญ่
ในทางการเมืองทั้งสองท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว
ว่า อะไรที่ไปสร้างความสับสนให้แก่ประชาชนเนี่ย มันไม่น่าทำหรอก
แต่ว่าถ้าเป็นการทำกิจกรรมของพรรคการเมืองอื่น

เรื่องการใจใหญ่ความเป็นพักเป็นพวกได้ไหมคะ
ว่าวันนี้การเมืองเราต้องชัดเจนตรงไปตรงมา
คือมุมของคุณถาวรเองเนี่ยก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไง
บอกว่าเป็นลักษณะของคนคุ้นเคยกันคนสนิทกันตอบแทนบุญคุณกัน

มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ถ้าเป็นการเปิดบ้านให้พักอื่นมาทำกิจกรรมการเมือง
มันอาจจะขัดกับข้อกำหนดของพักประชาธิปัตย์เขา

คุณสุเทพไปรับสมัครสมาชิกพักที่สงขลา
คุณถาวรได้ใช้พื้นที่บ้านปราศัย
เนื้อหาการปราศัยก็มีการพาดพิงไปถึงเขตเลือกตั้งในพื้นที่สงขลา

ใช่ค่ะทีนี้พักประชาธิปัตย์เขาเลยบอกว่า
มันจะส่งผลไหมล่ะเกี่ยวกับกระบวนการส่งสมาชิกพรรค
ของพักประชาธิปัตย์ลงรับสมัครเลือกตั้งในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ
ก็ล่าสุดคุณสุเทพก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าก็ขอโทษคุณถาวรด้วย
ทำให้ถูกประชาธิปัตย์จะตั้งกรรมการสอบ
คุณ ถาวรก็เลยบอกไม่เป็นไรเรื่องเล็ก ค่ะ
คนไม่มีเพื่อนคงไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้
วันนี้เนี่ยคุณสุเทพก็เดินหน้าต่อนะคะ
คารวะแผ่นดินที่ปากบาราจังหวัดสตูน
เพจของพักรวมพลังประชาชาติไทยก็ขึ้นภาพเนี่ยค่ะ

ง่ายไม่รบกวนชาวบ้านนั่งกินสบายง่ายคนเดียวแบบนี้นะคะ
ส่วนพักพลังประชารัฐค่ะมีอดีตนักการเมือง
มาสมัครสมาชิกต่อเนื่องเลยนะคะ
นางสาวธัญญาวงโอภาษีหรือมาดามเดียค่ะนี่
เป็นอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย

ก็ยืนยันว่าที่มาสมัครไม่เกี่ยวข้องกับการต่อรองคดี
ปั่นหุ้นบริษัทของนายฉายบุญนาคสามีนะคะเนี่ยค่ะ
ก็มาสมัครในโลกออนไลน์ก็โพสต์ภาพเยอะค่ะ

ที่มาซบปีกทางพักพลังประชารัฐ